เพราะว่าหมอปลาไปตามคำที่ชาวบ้านเขาร้องขอมาแล้ว
หลังจากที่นางหนาครับเป็นชาวจังหวัดนครสวรรค์
ที่เคยไปเก็บสร้อยคอสเตนเลสของผู้ตายมา
แล้วมาใส่หลังจากนั้นอาการเธอเป็นแบบนี้คุณผู้ชมฮะ
แล้วที่บอกว่าเป็นสร้อยอะไรนะของผีหัวขาด
ชาวบ้านบอกไปเก็บสร้อยของผีมา
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยตอนเสียชีวิตเขาหัวขาดไง
เล่าย้อนหน่อยคุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นสิบปีที่แล้วเลยนะ ครับ
ปีที่แล้วตอนนั้นมีเหตุรถแก๊สระเบิดครับ
เศษถังแก๊สเนี่ยมันกระเด็นไปใส่ผู้ชายคนหนึ่ง

เขาเสียชีวิตด้วยอาการที่แบบคอขาด

จากนั้นไม่กี่วันครับนางหนาและนายนิดเป็นสามีภรรยา
ผ่านไปจุดนั้นจุดที่เกิดอุบัติเหตุนั่นแหละ
ยังไปเจอชิ้นส่วนลำไส้และอวัยวะภายใน
ทีแรกพวกเขาคิดว่าเป็นอวัยวะหมู

แล้วก็กลับบ้านมาครับโดยไม่รู้ว่าเป็นสร้อยคอของชายที่คอขาดอะ
หลังจากนั้น นางหนาเริ่มมีอาการละเห็นวิญญาณตลอด
ดอมถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้นี่ไม่กล้าใส่สร้อยต่อแล้วนะ
ก็ไม่กล้าใส่จะเอาสร้อยไปถวายวัด

แถมยังไปทุบรูปปั้นพญานาคที่สามีซื้อมาบูชาที่บ้านด้วยนะ
หมอปลามือปราบสัมภเวสีได้รับเรื่องนี้มาจากนายนิดคนเป็นสามีนี่แหละ
ในนี้บอกหมอปลามาช่วยภรรยาผมหน่อย
นี่หมอปลาไปเลยครับไปถึงที่บ้านของ นางหนาแล้วก็นายนิดที่อำเภอตาคลี
แต่งานนี้หมอปลาบอกไม่เห็นสัมผัสได้ถึงอะไรเลย
ตั้งแต่เดินเข้าบ้านมาเนี่ยใช้นิ้วโป้งกดที่หน้าผากของนางหนาครับ

หมอปลากดแล้วเป็นยังไงบ้าง ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่สัมผัสถึงอะไรเลย คุยกับน้าเขา
ฝ่ายนายนิดคนเป็นสามีเล่าให้ฟังว่าสามเดือนก่อนเนี่ย
พาภรรยาไปหาหมอไปขูดมดลูกเพราะว่ามีอาการปวดท้องประจำเดือนมาก
จากนั้นมา ภรรยาผมนอนสมไม่พูดไม่จา
เชื่อว่าที่เป็นแบบนี้วิญญาณแน่ครับ

นอนไม่หลับตาแข็ง

เขาเห็นว่าผีทีนี้ตามเขามาอีกแล้ว

ผมก็คิดไปอย่างนั้น

ไม่ใช่เพิ่งมากินทีหลังนี่

ปกติจะเห็นว่าหมอปลาเนี่ยบอกผมแย่

หมอปลาได้ฟังเรื่องราวก็เลยตัดสินใจถามตรง

เคยไปยุ่งเกี่ยวยาเสพติดหรือเปล่า
คุณนิดเนี่ยคนเป็นสามียอมรับเลยว่าเคยเสพครับ

ไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแต่ว่านางหนาเมียผมเนี่ยติดเหล้า
หมอปลาก็เลยบอกว่าตั้งแต่ลงพื้นที่ยังสัมผัสไม่ได้ถึงอะไรเลย
แล้วที่นางหนาเขามีอาการสั่นมือสั่นเนี่ย
น่าจะมาจากการกินยาจิตเวทครับ
แล้วอาการตัวเหลืองแล้วก็เห็นภาพหลอน
น่าจะเป็นผลมาจากตับที่ทำงานหนัก
จึงคิดไปเองว่ามีวิญญาณติดตามมา
หมอปลาก็เลยแนะนำให้พานางหนาเนี่ยไปหาหมอแผนปัจจุบันดีกว่า
จะได้รักษาให้ถูกวิธีครับ ค่ะ

ผมถึงถามพี่ไง ว่าเคยกินเหล้าเคยติดยาหรือเปล่าไง เข้าใจไหมพี่ เข้าใจค่ะ ที่หน้ามันมันมันเนี่ยเพราะฤทธิ์ยาแบบเนี้ย พี่เดี๋ยวก็หายพี่เชื่อผมพี่ไปให้ไปหาหมอโรงพยาบาลเลย มันไม่ใช่ผีนะถ้าผีผมช่วยเต็มที่ ครับ
นี่หมอปลาไม่ได้มาเรื่องเหนือธรรมชาติอย่างเดียวนะคุณผู้ชม

แบบที่บอกให้ไปหาหมอดีกว่าไปโรงพยาบาลดีกว่า
แล้วพอเคลียร์เคสนี้จบแล้วเนี่ยคุณผู้ชมปรากฏ
ชาวบ้านมาขอให้หมอปลาไปดูที่ต้นแจงหน่อย
เพราะว่าเคยมีคนไปผูกคอเสียชีวิตเมื่อสัก สองสาม ปีก่อน
หมอปลาก็ไหนมาแล้วเดินไปดูให้ก็ได้

หมอปลาบอกนะว่าวิญญาณเนี่ยน่าจะไปกับเชือกที่ผูกคอไปแล้ว
ชาวบ้านที่มาขอให้ช่วยก็โล่งอกก็โล่งใจ
เพราะเคยเห็นคนมาผูกคอตรง นี้ครับใช่ใช่พี่
อันนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะคุณผู้ชม
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลครับเราไม่ได้ชี้นำนะ